ลืมเลยเมื่อวานจริงค่ะเพราะว่ามีเรื่องราวปัญหาครอบครัวชีวิตดราม่าชีวิตจริงยิ่งกว่าซินเดอเรลล่าจริงๆอีก

ขวัญอุสามณีกับคุณแม่แล้วก็พี่สาวมันยาวเหลือเกินไม่จบไม่สิ้น

หลายคนนี้หลายคือเดากันไปหลายทิศหลายทางมาก
ก่อนหน้าที่น้องขวัญจะออกมาพูดบอกว่าเออขวัญติดแฟนหรือเปล่า
ขวัญเนรคุณคุณแม่หรือเปล่าหลายต่อหลายอย่าง

เมื่อคืนนี้ค่ะเจ้าตัวเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยน้ำเสียงค่อนข้างจะสั่นเคลือ

คล้ายแบบกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมานะคุณ
เขาบอกอย่างนี้ขอเก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นเรื่องส่วนตัว

พร้อมกับยืนยันด้วยว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณแม่
แล้วก็พี่ลูกแก้วคือพี่สาวเนี่ยยังรักและเคารพเช่นเดิมค่ะ
ส่วนประเด็นที่ขอออกมารับงานเองเธอบอกว่า
เธอเพิ่งมารับงานเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี่เอง

บอกว่าอยากจะสร้างรากฐานให้กับชีวิตของตัวเอง
ไม่ใช่ว่าจะทิ้งแม่หรือจะทิ้งพี่สาว

ส่วนประเด็นก๊อฟพิชยะเจ้าตัวไม่ขอพูดถึง

เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนในการไลฟ์สดเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาเราผิดพลาดเรื่องเรื่องงานกันบ่อย
แล้วขวัญรู้สึกว่าขวัญอยากขึ้นมา
ทำอะไรรับงานด้วยตัวเองจริงแล้วขวัญอยากเรียนรู้
แล้วขวัญทำงานมาจนถึงทุกวันนี้
ขวัญไม่มีสินทรัพย์อะไรที่มันเป็นส่วนตัวของขวัญ
ขวัญรู้สึกว่าขวัญไม่มีรากฐานในชีวิตที่มันมั่นคง
ขวัญขอแค่ขวัญขอแค่ทำธุรกิจเพื่อตัวเอง
ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างแต่ไม่ใช่ว่าขวัญจะลุกขึ้นมา
รับงานเองแล้วไม่แบ่งเงินไม่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว
รับผิดชอบภาระทุกอย่างในครอบครัวที่ขวัญเคยทำ
ขวัญยังทำและขวัญทำได้แล้วขวัญก็ยืนยันว่าขวัญจะเป็นแบบเดิม
ขวัญไม่ขอพูดถึงบุคคลที่สามแล้วกันค่ะ
เพราะว่ายังไงเขาก็คือคนนอกเขาไม่ใช่คนในครอบครัวของขวัญ
แม่ขวัญขวัญรักอยากคุยกันแค่เราสองคน
ขวัญไม่ต้องการให้สังคมหรือใครมาว่าแม่ขวัญเหมือนกัน
ตอนนี้มันมันพังไปเพราะว่า อำนาจเรื่องเงินมันมา มันมาทำลายสถาบันของครอบครัว

ขวัญเพิ่งเริ่มต้นรับงานเองได้เมื่อต้นเดือนค่ะ
เงินทุกบาทเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยขวัญให้คุณแม่หมดตั้งแต่ขวัญเกิดมาเลย
ขวัญได้เงินเดือนคือขวัญได้เงินเดือนสี่หมื่น
ปีที่แล้วขวัญได้เงินเดือนสามหมื่น
ปีนี้มาขวัญก็พยายามทำเพราะว่าอย่างลายูซี่ที่ขวัญทำขวัญสร้างมาเนี่ย
ขวัญก็ยกให้พี่แก้วไปแล้วไง
เพราะฉะนั้นขวัญก็อยากมีอะไรเป็นตัวของขวัญเองบ้าง
ไม่มีใครรู้เท่าคนที่ตั้งใจจะทำ
แล้วมันคือเงินของขวัญขวัญขอมาตั้งทุนไม่ให้ขวัญไม่เป็นไร
ขวัญเริ่มต้นน้ำหนึ่งแม่ขวัญเก็บเอง
คุณผู้ชมก็ดูจากสถานการณ์ในการให้สัมภาษณ์กันเอาเองแล้วกันนะคะ
ว่าเธอนั้นน่าจะอัดอั้นตันใจอยู่พอสมควรเหมือนกัน
กับการที่ได้เปิดปากครั้งแรกด้วยนะคะ
ส่วนกรณีที่มีข่าวก๊อสสิบนางเอกสาวหนีไปอยู่กับผู้ชายแล้วตั้งท้อง
หลายคนก็พุ่งเป้ามาที่เธออยู่เหมือนกัน
ซึ่งเธอเองก็ปฏิเสธว่าไม่ทราบมาก่อนในเรื่องของกระแสข่าวนี้
พร้อมกับตอบกลับด้วยว่าข่าวที่ถูกปล่อยมาจากไหน
ให้ไปถามกลับจากที่นั้นค่ะ
ก่อนจะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เธอด้วยค่ะ
มีน้องเหรอคะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะมีมั้งคะ

ว่าขวัญท้องหรือขวัญไม่ท้องต้องไปถามคุณแม่ค่ะ

ในเมื่อข่าวทุกอย่างที่มันออกไป
ไม่ได้เป็นคนพูดไม่ได้เป็นคนบอก

คุณที่เป็นโรคขอบคุณที่กำบังให้ขวัญ

ตอนที่ขวัญตอบเรื่องว่าท้องไม่ท้อง

มันมีมือปริศนาดึงขวัญฟึ๊บหันขวับเลยทีเดียว

ตอนถ่ายทอดสดมีคนดึงแขนขวัญออกไป

แล้วขวัญก็บอกว่าคนของขวัญเองค่ะ

อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ท้องมั้ง

ถ้ามีเรื่องเป็นข่าวดีแบบนี้ขวัญจะพูดเอง

ขอให้เป็นเรื่องที่ไปเคลียร์กันเองภายในครอบครัว
แต่เมื่อวานนี้ไลฟ์สด

มันมีหนึ่งคอมเมนต์ที่หลายคนสะดุดตา

คือเป็นคอมเมนต์จากพี่ลูกแก้ว

ขวัญพูดเรื่องจริงสิทำไมว่าแม่ตัวเองให้ดูดี

เขาบอกว่าพูดได้ดีให้คนอื่นเกลียดแม่ตัวเอง

ทำไมไม่พูดว่าเราใช้ตังค์มากขนาดไหน

ว่าขวัญเป็นดาราเด็กทำงานในวงการตั้งแต่อายุสามขวบ

และเธอเองเนี่ยหลายคนคงคิดว่าเออเป็นดาราเป็นแถวหน้าเมืองไทย
นางเอกขนาดนี้จะช้อปปิ้งจะใช้จ่ายชีวิตคงฟุ่มฟ่าหรูหรา
แต่เธอบอกแล้วว่าได้เงินเดือนแค่เดือนละสามหมื่นบาทเท่านั้น

แล้วก็พอโตมาขนาดนี้อยากจะทำธุรกิจอะไรที่เป็นของตัวเอง
แต่กลับไม่มีเงินเพราะว่าเงินนั้นให้กับที่บ้านไปหมดแล้ว
ถ้าเธอจะเบิกมาจากที่บ้านทำไมถึงให้เธอไม่ได้

เธอเลยขอมาตั้งหลักชีวิตเองด้วยการรับงานเองนั่นเอง

เราเคยดูละครเนอะ นึกว่าเขาจินตนาการแล้วเขียนขึ้นมา ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องมันโอ้โหไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่พอมาฟังเรื่องนี้โอ้โห ใช่
นี่ใช้ได้เลยพี่ ชีวิตจริง แสดงว่าละครเนี่ยเอามาจาก

ใช่คือเขาก็ยอมรับออกมาแหละว่าเขามีปัญหากับที่บ้านจริง

เขาก็เป็นคนที่แบบว่าแบบเหมือนเอ่อเขาเรียกอะไรนะกตัญญูกับแม่มาก ใช่

แต่พอโตขึ้นมาพอมาพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยเหรอที่ทำให้แตกกันเหรอหรืออะไร อืม
อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปและอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม
เป็นเรื่องภายในครอบครัวเขาเข้าใจว่าทุกคนอยากรู้
เราเองก็อยากรู้แต่ว่าในพื้นฐานความอยากรู้เนี่ย
การวิพากษ์วิจารณ์สำคัญมากนะนึกถึงใจเขาใจเรา
อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวใครจนล้ำเส้นเกินไป